เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากก่อนกันแล้วกันนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการตามง้อขอคืนดีกัน
เมื่อง้อไม่สำเร็จก็ถึงขั้นยิงกันเสียชีวิตอีกแล้ว
ค่ะก็ง้อด้วยปืนนะคะมันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ตลอดเลย
แล้วก็ยิงตัวตายตามนะฮะเช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพพบพระที่จังหวัดตากได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิต
ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่หมู่สี่ตะบนพบพระอำเภอพบพระ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุบ้านหลังนี้เป็นร้านขายของชำนะฮะ
ที่หน้าร้านมีศพผู้ชายชื่อนายอนุรักษ์นกยูงวิไลอายุสามสิบสามปี
นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพศพสวมชุดชาวเขาเผ่ากะเหลี่ยงนะฮะ
มีบาดแผลเป็นรูพลุนที่หน้าอกข้างซ้ายเพราะว่าถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกปลายนะครับ
นัดเดียวแต่ว่ากระจายไปนะครับอ่าแล้วก็มีปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
หนึ่งกระบอกตกอยู่นะครับ มีปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์ยี่สิบหนึ่งปลอก
แล้วก็มีดยาวสิบสองนิ้วอีกหนึ่งเล่ม แล้วก็มีคนบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนนะครับ
ชื่อว่านางนุจรีบัวบริสุทธิ์อายุสามสิบสองเป็นเจ้าของบ้าน
เจ้าของร้านขายของชำเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาในสภาพศพก็คือถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกัน
กับนายอนุรักษ์ที่เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านเลยนะครับ เข้าที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัดเหมือนกันนะฮะ
พ่อของนางนุจรีบอกว่าลูกสาวเนี่ยมีลูกอยู่สามคนคนโตเป็นผู้หญิงอายุแปดขวบ
แล้วก็มีน้องชายอีกสองคนเป็นเด็กฝาแฝดอายุห้าขวบ
ก่อนเกิดเหตุนางนุจรี นอนอยู่บนบ้าน ส่วนลูกสาววัยแปดขวบ
ตอนเกิดเหตุนะครับตัวพ่อเนี่ยนายสมชายนอนอยู่บนบ้าน
ส่วนลูกสาวเนี่ยไปเปิดร้านขายของชำอยู่ด้านล่าง
หลังจากนั้นพ่อได้ยินเสียงลูกสาวคือนางนุจรีตะโกนบอกว่ามีคนจะยิง
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด พอวิ่งลงมาดูพบว่านางนุจรีลูกสาว
นอนหายใจแบบรวยรินจะสิ้นใจอยู่แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัย
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วแฟนคนนี้เขาเลิกกันมานานยัง เดือนกว่าเหรอ แล้วแล้วตอนเกิดเหตุนี่พ่ออยู่ที่ไหน นอนอยู่ ได้เดือนกว่า อยู่ในบ้านนี่แหละ นอนอยู่บนแล้วก็ที่นี้เขาเปิดร้านแล้ว นึกว่าไม่มีอะไรสักอย่าง
เราเปิดประตูแล้วก็ออกลงดังอีกครั้งหนึ่งก็สองคนหมดเลย อ๋อ เราลงไปนี่ยิงแล้ว และยิงตัวแล้ว แล้วลูกสาวก็ช่วยไม่ทัน ครับ ครับ ช่วยไม่ทัน
จากการสอบสวนพยานแวดล้อมของเจ้าหน้าที่นะครับ

นายอนุรักษ์เนี่ยปกติแล้วก็เป็นคนโมโหร้าย ติดเหล้า
ติดยาเสพติด ที่ผ่านมาเวลากินเหล้าก็จะ เมา
ค่ะเลิกกันแยกกันอยู่ได้แค่เดือนกว่าอย่างที่
พ่อของนางนุจรีบอกนะครับก่อนเกิดเหตุวันนี้นายอนุรักษ์
รู้ว่าอดีตภรรยาจองรถเอาไว้จะไปรับรถที่จอง
ก็เดินทางมาหาแต่เช้ามาขอคืนดี
บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปรับรถด้วยกัน
ขับรถกระบะมาจากอำเภอแม่ละมาดนะมาที่พบพระ

แต่ว่าทางนางนุจรีเขาไม่คืนดีด้วย
ก็เลยใช้ปืนยิงอดีตภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองเพื่อหนีความผิดนะฮะ

ตอนนี้ทางญาติญาติก็รับศพของนางนุจรี
จากโรงพยาบาลมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักแล้วนะครับ ค่ะ
ก็ยังทำใจกันไม่ได้ครับเพราะว่า มันกระทันหันเหลือเกิน
และที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกเล็กทั้งสามคน
นะคะคนหนึ่งแปดขวบแล้วก็ฝาแฝดห้าขวบเนี่ยกลายเป็นเด็กกำพร้า
ตอนนี้ก็ต้องนำเด็กไปปรับเรื่องของสภาพจิตใจ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลก่อนในเบื้องต้นนะคะ